คนในโลกโซเชียลเขาบอกแบบนั้นไม่ได้พาไปเที่ยวนะ
แต่พาไปที่แฟลต์ดินแดง
แฟลต์ดินแดงอาคารใหม่เนี่ยแหละค่ะ
มีโลกโซเชียลเขาแชร์ภาพมา

เป็นน้ำลงมาจากฝ้าเพดาน

ผมเห็นคุณพูดผมนึกว่าแฟลต์ดินแดนที่สร้างใหม่
เขาสร้างทัศนียภาพให้สวยงามมีน้ำตกอะไรหรือเปล่า

นี่เข้ามาให้ดูถึงในห้องเลยค่ะ
สร้างเสร็จแล้วเพิ่งจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้เองนะครับ
ถูกต้องค่ะทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

โซเชียลเขาก็มีการแชร์กันรูปนี้ค่ะ
เป็นคราบน้ำที่ซึมออกมาจากกำแพงห้องนอน

ข้าวของที่อยู่ในห้องเขาเนี่ยเปียกหมดเลย
คือเขาโพสต์คุณจารุวัลบุตรดีเนี่ยนะ
เขาโพสต์บอกว่าดูคอนโดมิเนียมหรูของฉัน
น้ำซึมแทรกกำแพงมาเลยฝนตกหนักมาก
คุณนิติกรุณามาตรวจสอบด่วน

ม่านน้ำตกไงม่านน้ำตกไงคอมเมนต์กันไปค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ไปที่แฟลต์ดินแดงตึกใหม่
ก็คิดว่ามีห้องคุณจารุวัลห้องเดียว
ปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่ห้องเดียวนี่
มีเป็นร้อยห้องเลยค่ะที่เจอปัญหา
แล้วแต่ละห้องเนี่ยนะคะแตกต่างกันไป
เพราะว่าบางคนก็เจอแบบฝนสาดมาที่ระเบียงบ้าง
อย่างห้องหนึ่งที่ทีมข่าวของเราได้มีโอกาส

เขาโดนน้ำขังอยู่บริเวณระเบียงคุณ
เพราะว่าพื้นที่ลาดทางลาดมันไม่ได้ระดับ
คือถ้าเกิดว่ามันได้ระดับพอฝนตกลงมาหรือมีน้ำขัง
มันก็จะมันก็จะไหลลงท่อระบายไป
แต่เนี่ยมันไม่ได้ระดับมันก็เลยขังอยู่เป็นแอ่ง
ห้องน้ำเองก็มีปัญหาน้ำขังเหมือนกัน

เอาฟังเสียงผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ที่อยู่ในแฟลต์ดินแดงใหม่หน่อยนะคะ
น้ำน้ำมันขังเพราะว่าช่างปูกระเบื้อง
ไม่ไม่ไม่ไม่ล่านมันไม่ได้ระดับมัน

มันสูง น้ำเลยขัง

แล้วก็ขันเดนให้มันต่ำลงไปแล้วก็ปูใหม่

ประตูเนี่ยเวลาปิดประตูสาดเข้าไปเปียกหมดเลย

ก็สาดมาประตูเปียกปิดไม่ได้ในห้องน้ำ
น้ำขังตรงระเบียงทางลาดแล้วก็ลาดไม่ดี

ผมเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงสองเดือนเลย

อนาคตก็เลยกลัวว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยหรือเปล่า
นี่แค่สองเดือนนะเจอสามจุดแล้วค่ะ
แล้วก็โครงสร้างมันจะได้รับความเสียหายด้วยไหม
เพราะจากการสังเกตพวกอุปกรณ์ต่างเนี่ย

ว่าเหมือนกับใช้ของที่ไม่ได้มาตรฐานมาก่อสร้าง
แม้ว่านิติบุคคลเองจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มาแก้ไขเบื้องต้นให้แล้ว
แต่บางห้องก็ยังไม่ได้เข้าไปดูแลเลย

ก็เลยอยากฝากไปที่การเคหะแห่งชาติที่เป็นเจ้าของโครงการ
รวมไปถึงฝากไปถึงนายกลุงตู่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพราะว่านายกเองก็เพิ่งเป็นประธานเปิดโครงการนี้
คือโครงการนี้เปิดแล้วก็ให้คนเช่าลากกระเป๋าเข้ามาเช่าได้เลย
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมแล้ว
เป็นโครงการระยะที่ หนึ่ง สามร้อยสามสิบสี่ ห้อง
แล้วก็เสียค่าเช่าห้องเดือนละสามร้อยบาท
รวมค่าส่วนกลางค่าอะไรต่างจิปาถะก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท

ให้แก่ผู้ที่เคยอยู่ที่แฟลต์ดินแดงนะครับแล้วก็ย้ายมาอาคารใหม่
แต่ว่าตอนนี้เริ่มทยอยร้องเรียนเรื่องของปัญหาที่เจอกันแล้ว
จาก สิบห้า กรกฎาสิงหากันยา

เดือนกว่าเจอปัญหาแบบนี้นะคะ